คุณผู้ชมครับมาดูเหตุฆาตกรรมกันบ้างนะครับ
หญิงสูงวัยถูกฆาตกรรมในห้องพักย่านพหนโยธินซอยห้าสิบสอง
มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของคอนโดที่เกิดเหตุ
พบชายชาวจีนเดินเข้าไปพร้อมกับหญิงสูงวัยผู้ตายคนนี้
แต่ตอนกลับออกมาชายชาวจีนกลับออกมาคนเดียว
ก็คาดว่าชายชาวจีนคนนี้น่าจะเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
เหตุฆาตกรรมนี้เกิดขึ้นภายในคอนโดมิเนียมซอยพระหลโยธิน ห้าสิบสอง
ถนนผลโยธินเขตสายไหมกรุงเทพมหานครนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบห้องเกิดเหตุพบว่าอยู่ชั้นสองของอาคาร
เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจสนบางเขนเข้าตรวจสอบ
ก็พบว่าประตูนั้นถูกปิดล็อกจากด้านใน
เจ้าหน้าที่จึงต้องถอดกระจกบานเกร็ดหน้าต่างออก
เพื่อล้วงมือเข้าไปปลดล็อกประตูจากด้านในนะครับ
เมื่อเข้าไปได้แล้วนะครับก็พบศพนางสาว
ระยาทรัพย์สวรรค์อายุเจ็ดสิบปีนอนเสียชีวิตลิ้นจุกปากอยู่บนเตียงนอน
ที่บริเวณลำคอนั้นก็มีรอยเขียวช้ำ
เบื้องต้นแพทย์ระบุว่าผู้ตายเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าเก้าชั่วโมง
เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปที่ห้อง
เข้าไปในเช้าวันนี้ประมาณสิบโมงเช้านะครับ
สอบถามข้อมูลจากนายวีรวิทย์เชื้อสุขสารทองอายุ สามสิบ ปี

ให้การว่าแม่ของเขามีอาชีพขายเสื้อผ้าส่งปลีก
ย่านสะพานใหม่แล้วก็ขายปลาทูอยู่ที่ตลาดยิ่งเจริญ
ก่อนเกิดเหตุได้รับโทรศัพท์จากน้องชาย
ว่าแม่หายตัวไปตั้งแต่ช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
โดยแม่นั้นบอกเพียงแต่ว่าจะไปเปิดห้องเช่า
ให้คนที่มาเช่าห้องที่คอนโดดังกล่าว
แล้วก็ให้พ่อเป็นคนเฝ้าร้านขายเสื้อผ้า

คือแม่ยังไม่กลับเข้าบ้านเลยนะครับ

จึงพยายามโทรศัพท์ติดต่อแม่หลายต่อหลายครั้ง

พบว่าประตูปิดล็อกห้องนั้นปิดไฟมืด
แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ
พบว่าแม่เสียชีวิตนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดของคอนโด
พบว่าตอนที่หญิงสูงวัยวัยเจ็ดสิบปี
นางสาวอารยาคนนี้เข้าไปที่คอนโด
มีชายชาวต่างชาติสัญชาติจีนอายุประมาณ สี่สิบ ปี

คือเข้าไปพร้อมกับผู้ตายเมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา
ของเมื่อวานนี้สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
จากนั้นนะครับชายคนดังกล่าวเดินออกมาจากห้องเพียงคนเดียว
ตอนเวลาบ่ายสามโมงตรง
โดยในมือกำเชือกแล้วก็ถุงพลาสติกใส
ใส่ของบางอย่างออกมาด้วย
ทีนี้ล่ะครับจากการสอบถามนายวีรวิทย์เชื้อสุขสารทอง
ถึงผู้ชายชาวจีนคนนี้
คือลูกชายของผู้ตายนะฮะก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ครอบครัวของเขามีพี่น้องเจ็ดคนเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคน
ก่อนหน้านี้ทางบรรพบรุษเดินทางมาจากสัวเถาประเทศจีน

หากมีญาติมิตรคนที่รู้จักเดินทางมาจากประเทศจีน

ต้องคอยเป็นที่พึ่งคอยช่วยเหลือเขาเหล่านั้นนะ

ซึ่งแม่ก็ได้พูดให้ลูกฟังตลอดเวลานะครับ
จะมีญาติพี่น้องจากสัวเถาเนี่ยผลัดเปลี่ยนมาที่บ้านตลอดเวลาเช่นเดียวกัน ได้รับการเลี้ยงดูปูเสือตามปกติ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใด ๆ ก็ให้เข้ามาพักที่คอนโดแห่งนี้ที่
ชายต้องสงสัยคนนี้ทราบชื่อเพียงกุ๊กกู

โดยเป็นเครือญาติที่ประเทศจีนแล้วก็มาท่องเที่ยวในไทย
ซึ่งแม่ก็ให้ที่พักและเลี้ยงอาหารตามปกติ
ไปกดเงินกว่าสี่แสนบาท

มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของธนาคาร

ญาติชาวจีนคนนี้ได้กลับมาพบแม่อีกครั้ง
และแม่กลายเป็นศพนะครับ
โดยส่วนตัวแล้วก็เคยพบกับชายคนนี้

สารต่อคำสั่งเสียของบรรพบรุษอีกหรือไม่
ส่วนศพแม่นั้นจะเดินทางไปติดต่อ
ขอรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพล
ภายหลังการชนะสูตรเสร็จสิ้นในวันนี้

ซึ่งเรื่องนี้พันธ์ตำรวจเอกอำนาจอินทสวน
ภูมิกับการสนบางเขนสันนิษฐานว่าเบื้องต้น

สร้อยคอสองบาท

แหวนอีกหนึ่งสลึงได้หายไปจากตัวของผู้ตายนะครับ

หลังจากนี้จึงสั่งการให้ฝ่ายสืบสวนออกติดตามตัวชายชาวจีน

เพื่อป้องกันการหลบหนีออกนอกประเทศนะครับ
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ